ห้า จังหวัดได้แก่สมุทรสาครชลบุรีระยองจันทบุรี
จากนายพินโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราด
จากปัจจุบันจังหวัดตราดไม่พบผู้ที่ติดเชื้อ

อีกทั้งมีอัตราการพบเชื้อตรวจแบบเชิงลุกนะครับ